คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันหน่อยฮะ
ตำรวจบึงการรวบหนุ่มอายุ ยี่สิบ ปีรับจ้างขนยาบ้าจำนวน สองหมื่น เม็ดขึ้นรถตู้
ก็ทำทีโดยสารกลับบ้านในช่วงเทศกาลสงกราน
แต่ก็ไปไม่รอดถูกตำรวจบึงการเขาบุกรวบตัวได้นะครับ
เป็นการบุกรวบตัวนายประยุกต์เกิดเดชอายุ ยี่สิบ ปี พร้อมกับยาบ้าเกือบ สองหมื่น เม็ด
จับกลุ่มได้ที่วินรถตู้สถานีขนส่งผู้โดยสารบึงการครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่สืบทราบว่าจะมีแก๊งค้ายาเสพติดลักลอบลำเลียงผ่านในพื้นที่
ก็เลยนำกำลังเข้าตรวจสอบกระทั่งพบนายประยุกต์
ท่าทางมีพิรุษเพราะว่านั่งอยู่ในรถตู้แต่ไม่ยอมวางกระเป๋าเดินทาง
เมื่อตรวจค้นภายในกระเป๋าพบห่อวัตถุต้องสงสัยจำนวนสี่ก้อน
ซุกมาในกระเป๋า และตำรวจแกะออกดูก็พบว่าเป็นยาบ้าจำนวนเกือบ สองหมื่น เม็ด
ก็คุมตัวไปสอบสวนที่โรงพักกันต่อขยายผลกันต่อถึงเครือข่ายนะครับ
นายประยุกต์ผู้ต้องหารับสาภาพบอกว่ารับจ้างจากเอเย่นรายหนึ่งไม่ทราบชื่อ
ค่าจ้างประมาณ ห้าหมื่น บาท โดยติดต่อกันผ่านทางมือถือให้มารับยา
ที่จะวางไว้ที่ป้ายหมู่บ้านท่าไร่ไทยเจริญ แล้วก็ให้ไปส่งให้กับเครือข่ายที่จังหวัดอุดรธานี
โดยใช้โอกาสในช่วงของคนเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่
แต่ก็ไม่รอดนะครับถูกจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้ครับ